คุณผู้ชมครับจากกรณีของบิ๊กข้าราชการปปชหัวร้อนชักปืนจ่อแท็กซี่
จำได้ไหมฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
แล้วก็จริงแล้ววันนี้นะสามสิบเอ็ดตุลาคมจะถือว่าเป็นช่วงกำหนดเวลา
ทางคณะกรรมการจะมีการตรวจสอบกรณีนี้
แล้วก็ต้องให้คำตอบต่อสังคมว่ากรณีนี้จะมีการลงโทษบิ๊กข้าราชการของปปชคนนี้อย่างไรนะครับ
นี่แหละฮะจากเหตุการณ์ที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล
ภาพจากกล้องติดหน้ารถแท็กซี่เห็นพฤติกรรมของบิ๊กข้าราช
รายนี้ที่ชักปืนออกมาขึ้นลำแล้วก็จ่อไปยังแท็กซี่ที่ขับตามมา
เนื่องจากขับปาดหน้ากันไปมาเนี่ยนะครับ
และต่อมาก็ทราบชื่อว่าบิ๊กข้าราชการคนดังกล่าว

ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
จนทางปปชนะครับสั่งให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวน
และต้องสรุปผลภายใน สิบห้า วัน ซึ่งแน่นอนครับ
ครบกำหนดคือวันนี้ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
มีรายงานข่าวจากคณะกรรมการปปชนะครับว่า
ตอนนี้ได้สอบสวนเสร็จสิ้นแล้วและส่งไปเมื่อคืนนี้
เห็นว่านายพิเศษผู้ช่วยเลขาปปชมีความผิดจริง
สมควรให้สำรองราชการซึ่งเป็นตำแหน่งประจำ

โดยทางเลขาธิการปปชจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้ในวันนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ทางปปช.
ถอนใบอนุญาตพกปืนของนายพิเศษไปแล้วนะครับ